พาไปที่โคราชนครราชศรีมาค่ะคุณผู้ชม

จุดไฟเผาบ้านตัวเองคือก่อนหน้านี้ตะโกนบอกว่า
อยากจะเผาให้วอดทั้งหมู่บ้านวอดทั้งอำเภอ
เริ่มจากจุดไฟเผาบ้านตัวเองก่อนแบบนี้ค่ะ

มาเด้อใครว่างมาช่วยกันนะใครเห็นนั่นน่ะบอกต่อกันเด้อเด้อมาช่วยกันเด้อ
นี่แหละค่ะโคฮะโคราชบ้านเห่านะคะคือที่สุดแล้วเนี่ยยังเคราะห์ดีหน่อยนะคะ
ที่ชาวบ้านเห็นกลุ่มควันพวยพุ่งสีดำเห็นไหมคะ
เอ้าสัญญาณไม่ดีแล้วแหละนะคะก็เลยรีบไปที่บ้านจุดเกิดเหตุไปช่วยกันค่ะ
ดับไฟที่กำลังลุกไหม้บ้านหลังดังกล่าวนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสายเมื่อวานนี้
ที่บ้านทุ่งสำริดตะวันตกตะบนสำริดอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
ที่บ้านจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านชั้นเดียวคาดว่าต้นเพลิงมาจากห้องครัวด้านหลังบ้าน
เพราะดีนะคะเคราะห์ดีมากที่ชาวบ้านเขามาช่วยดับไฟกันได้ทัน
ฉะนั้นแล้วนอกจากจะจุดไฟเผาบ้านตัวเองแล้วนะคะสมใจอยากเลยค่ะ
บ้านคนอื่นก็อาจจะโดนไปด้วยเห็นไหม เหลือแต่ตอตะโกเหลือซากแบบเนี้ย
จากการสอบถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์ทราบว่าเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้
เกิดจากฝีมือเจ้าของบ้านซึ่งเป็นผู้หญิงหญิงป่วยจิตเวทเกิดอาการหลอน
จากว่าขาดยาไม่ได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่องเห็นไหม
คนป่วยจิตเวทเนี่ยขาดยาไม่ได้เลยนะก่อนหน้านี้ผู้ก่อเหตุอาการกำเริบค่ะ
วันดีคืนดีนั่งพูดคนเดียววันดีคืนดีเดินไปเดินมารอบหมู่บ้าน
ทั้งวันทั้งคืนไม่หลับไม่นอนกระทั่งก่อนเกิดเหตุเธอจุดไฟจุดเตาแก๊ส
แล้วนำเศษผ้าเนี่ยมาเผาหลังจากนั้นล็อกประตูบ้านตัวเธอไปไหนอะ
ไม่ได้อยู่ในบ้านนะคะถึงแม้ว่าจะป่วยจิตเวทแต่ก็รักตัวกลัวตายค่ะ
ไปนั่งดูไฟไหม้ที่หน้าบ้านตัวเองชาวบ้านเห็นท่าไม่ดีเห็นเหตุการณ์ไม่ดีแล้ว
ตัดสินใจรีบเข้าไปช่วยกันดับเพลิงได้สำเร็จนะคะ
เพื่อนบ้านยังบอกด้วยว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยจริงแล้วเนี่ย
ก่อนหน้านี้นะพยายามเผาบ้านตัวเองมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง
ทำให้ชาวบ้านหวั่นวิตกอยู่กันอย่างหวาดภาวะกลัวเหตุการณ์มันจะซ้ำรอยอีก
เพราะไม่รู้เมื่อไหร่ว่าเธอจะมีอาการกำเริบอีกแล้วเธอมักจะพูดครูว่า
อยากจะเผาทั้งหมู่บ้านอยากจะเผาทั้งอำเภอ ชาวบ้านก็เลยอยากให้ญาติเนี่ย
เข้ามาช่วยดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วก็พาตัวเธอไปรักษาอย่างต่อเนื่องหน่อยนะคะ
ตำรวจเองก็ให้ทีมกู้ภัยพาตัวเธอไปที่โรงพยาบาลพิมายไปตรวจอาการ
ก่อนที่จะส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลจิตเวชนครราชศรีมานครินทร์นะคะ
แล้วก็เดี๋ยวจะต้องมีการประสานญาติดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะผู้ป่วยจิตเวทเนี่ยขาดยาไม่ได้เลย
คนสามประเภทนะที่ขู่แล้วทำจริงเมาเหล้าเมายาและผู้ป่วยจิตเวชครับ